ตำรวจเชียงใหม่ก็สามารถจับกลุ่มคนหนึ่ง
อ้างตัวเป็นเจ้าของเต็นต์รถ
ก่อนจะนัดพบกันแล้วก็จี้เธอขึ้นรถไปข่มขืน
บังกะโลกลางเมืองเชียงใหม่นะฮะ
ผู้ต้องหาคือนายนัทพลผันพดุงทรัพย์อายุสามสิบหกปีครับ
ภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่แหละฮะ
ซึ่งถูกรวบตัวได้ที่บ้านเพื่อนในหมู่บ้านสิรินปาร์ค
ถนนดอนจันทร์สรรกำแพงอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ก่อนหน้านี้ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
มีหญิงสาวผู้เสียหายอายุ สามสิบสาม ปีนะครับ
แจ้งความว่าถูกผู้ต้องหาซึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าของเต็นต์รถ
ลวงผ่านเฟซบุ๊กชื่อว่าณถนนเลิฟเลิฟ
ก่อนที่ใช้ปืนจี้บังคับข่มขืนกระทำชำราว
ภายในบังกะโลกลางเมืองเชียงใหม่
ตำรวจได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็พบ
ผู้ต้องหาขับรถอีซูซุมารับผู้เสียหาย
และเมื่อตรวจสอบเฟซบุ๊กก็ทราบว่า
ผู้ต้องหาเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของผู้ประกอบการรถเต็นต์มือสองจริง

และอาศัยอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
ตำรวจก็ขอหมายสารตามจับผู้ต้องหาไหวตัวทันฮะ
หลบหนีไปบ้านเพื่อนที่สรรกำแพงที่เชียงใหม่
แต่ถูกตามรวบตัวได้ในที่สุดครับ
ผู้ต้องหาก็ยอมรับว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อตามหมายจับของศาลจริง
แต่ขอให้การปฏิเสธทุกข้อหา

หลังตรวจสอบพบประวัติเป็นผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับ
และคาดว่าจะเคยก่อคดีทำนองนี้มาหลายครั้งนะครับ
ด้านของทนายความบอกว่าผู้ต้องหาเรียนจบปวสอที่กรุงเทพ
และขึ้นไปช่วยครอบครัวทำเต็นต์รถมือสองที่จังหวัดแม่ห้องศร
ไม่คิดว่าลูกความที่เป็นเครือญาติกันจะมาก่อคดีแบบนี้นะครับ
และจะพยายามยื่นขอประกันตัวออกมาสู้คดีกันต่อไปนะครับ